เลี้ยงเหรอ ครับ ผมต้องมาทำอาหารกิน อู้ เฮ้ย เฮ้ย เขาเลิกกันไปแล้ว เลิกกับผมไปแล้วผมต้องเลี้ยงดูเอง กี่เดือนอะ

เดือนเดียว เอาแล้ว
พ่อแม่เราอะ พ่อแม่ผมเขาไม่ว่างครับเขามากินเขาขายของ โอ้โหอันตรายอันเนี้ยมันอันตรายกับผู้โดยสารนะ
อ้าวจริง

แรงจริง

กันหลังอย่างโดนด้วย เก้าสิบบาท ร้อยห้า

คือตำรวจบอกแล้ว แต่แต่เรา อ่า
มันมันจำเป็นที่ต้องเอาเขามาเลี้ยงจริง
เพราะว่า เพราะคือช่วงนี้มันเป็นเทศกาล

ใครดูแล ใช่ทั้งพี่ทั้งน้องเขาก็ทำมาหากินกันหมดเลย
ลูกคนแรก ผู้หญิง ผู้ชายผู้หญิง ผู้หญิงด้วย
มาประมาณประมาณสองวัน แล้วแต่แต่จังหวะเนี่ยพ้นจังหวะ สองวัน

ก็คือดูไปก่อนอย่างแต่ละรอบเนี่ยเขาก็ต้องไปขายของ
มาอุ้มมาเป็นบางรอบคือคือไม่ได้มาตลอด

เขานอนตรงนี้แหละ เขาดิ้นจังหวะเบรกเขาร่วงลงไป อ่า ตกไหม
ตกแต่ตกนี่คือเราคว้าแบบแต่เขาไม่ตกแบบหัวลงไปอะ อ๋อ
เราบางทีเราคว้าทันนี้ แล้วเราขับรถอยู่ แล้วเราขับรถอยู่ด้วย
นี้เรามันมันอันตรายเราก็เลยจอด แต่แต่ที่เอามาจริงๆก็คือ
รักเขามาก ใช่เพราะว่า คือไม่มีใครอยู่ครับไม่มีใครอยู่ก็ต้องพ่อเราอะ อืมอ๋อลูกเรา ลูกเราอะลูกเราเอง เรามีมีรูปอยู่ โอ้
อ๋อถ้าถ้าเกิดต้องนั่งหน้าคือเดี๋ยว ลูกค้า โอ้โ ห ถ้านั่งหน้าก็ลูกค้าเขาอุ้มให้ ใช่แต่เป็น บางครั้งนะแต่ช่วงนี้คือจะ

รายมันอันตรายจริงๆครับเพราะโควิดอีกอะไรอีก ก็ยังไม่ เออใช่ใช่